ตำรวจมีข้อมูลเพิ่มเติมกรณีคนร้ายบุกชิงทองที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ติดตามรายงานล่าสุดจากคุณทัศนัยโค้ดทอง

ตอนนี้มีข้อมูลจากตำรวจออกมานะครับว่ามีพลเมืองดีนั้นบอกว่าเคยเห็นผู้ชาย
ลักษณะการเดินคล้ายกับผู้ก่อเหตุที่มาป้นทองที่นี่นะครับ
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดลบบุรีครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าคนร้ายยังคงกบดันในพื้นที่ครับ

บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนมีข้อมูลครับในเชิงลึกมากพอสมควร
โดยตำรวจนั้นสามารถเข้าไปใกล้ข้อมูลของคนร้ายระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นตรวจสอบทั้งเรื่องของการแต่งกาย
แต่ว่าต้องตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอม
ที่ใช้นั้นถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นำไปตรวจสอบต่อได้
เพราะเป็นปืนที่ค่อนข้างราคาแพงนะครับมีการติดลำกล้องเก็บเสียง
ก็แสดงว่าต้องมีความรู้ในการใช้วุฒิปืนมากพอสมควรครับ
ซึ่งปืนดังกล่าวนั้นไม่ได้มีใช้ในเฉพาะหน่วยงานราชการเท่านั้น
ประชาชนทั่วไปถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชื่นชอบปืนนั้นก็สามารถจะหามีเอาไว้ได้

ซึ่งคดีนี้ต้องบอกว่าต่างจากคดีการชิงทรัพย์ทั่วไปครับ
คนร้ายมักใช้ปืนปลอมหรือว่าปืนราคาที่ถูก
ซึ่งคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คนร้ายมีความเชี่ยวชาญ
ในการใช้ปืนค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำ
รวมทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมีการกระโดดขึ้นลงอย่างถูกต้อง
ตามหลักความปลอดภัยในการฝึกยุทธวิธีด้วย
และคาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการในการก่อเหตุในครั้งนี้มากกว่าหนึ่งคนครับ
มีประชาชนที่ติดตามข่าวสารได้ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับว่า
เคยเห็นผู้ชายท่าเดินคล้ายกับผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดลบบุรีเองนะครับ
รวมทั้งน่าจะกบดานอยู่ในพื้นที่
และตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม
ในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายครับ นอกจากนี้นะฮะตำรวจชุดสืบสวนนั้นยังได้มีการนำหนังสือขอไปตรวจสอบล็อต
ปืนทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดลพบุรีด้วยและประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรับผิดชอบอย่างเร่งด่วนเพื่อนำมาวิเคราะห์ว่ากระสุนปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้นมาจากที่ใด
และต้องมีการประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานของทหารในพื้นที่
เพื่อขอเข้าไปตรวจค้นซึ่งคาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เป็นพื้นที่
หลบซ่อนตัวอยู่ในขณะนี้ครับ
เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อต้องการเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของมูลค่าของทองแล้วก็ความเสียหายของร้านทองนะครับ
เป็นการสรุปให้กับทางด้านของตำรวจแต่ว่าตำรวจนั้น
ยังไม่สามารถให้เข้าไปในพื้นที่ได้ต้องรอเก็บหลักฐานทั้งหมดก่อนครับ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากโรบินสันลพบุรีครับ